คุณผู้ชมครับหลังจากที่ครอบครัวของเสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดัง
ได้ร่วมมือกันในการพาตัวเสกโลโซไปรักษาอาการป่วยไบโพล่าที่โรงพยาบาลได้สำเร็จนะครับ
ก็มีการเปิดเผยถึงขั้นตอนและวิธีการนะครับว่า
ได้ขอให้ทีมช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวทเข้ามานำตัวเสกออกจากบ้านไปโรงพยาบาล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับทีมช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวทมานะครับ
ซึ่งเป็นของเอกชนว่าเขามีวิธีการทำงานอย่างไร
และตอนเข้าไปช่วยเหลือเสกออกจากบ้านนั้น

ภาพของเสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดังไลฟ์เฟซบุ๊กสดแบบมาราทอนก่อนหน้านี้

ว่าเสกโลโซป่วยเป็นโรคไบโพล่า
โรคที่มีอาการอารมณ์แปรปรวนหรือไม่
เพราะขณะไลฟ์สดมีทั้งการหัวเราะด่าทอบุคคลต่าง
ก็เล่นดนตรีโชว์ตามที่ตัวเองถนัด
ที่สำคัญทำการไลฟ์มาราทอนแบบอดนอน
แฟนคลับรวมถึงสังคมอดเป็นห่วงไม่ได้
และกลัวว่าเสกโลโซอาจคิดสั้นฆ่าตัวตายได้
เรื่องนี้คนในครอบครัวอย่างการวิพากรอดีตภรรยา
รวมถึงเสือลูกชายคนโตก็ออกมายอมรับ
ว่าเสกโลโซเป็นโรคนี้มาสิบปีแล้ว
ที่ผ่านมาได้ทำการหาหมอมาตลอด
แต่เสกโลโซคิดว่าตัวเองหายแล้วจึงไม่ไปหาหมอ
พร้อมเผยว่าเป็นโรคนี้ในขั้นที่สาม
หากปล่อยไว้อาจถึงขั้นเป็นโรคจิตได้
แต่แล้วล่าสุดครอบครัวก็ทำการนำเสกโลโซส่งทำการรักษา
ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาจนสำเร็จ
โดยมีการเปิดเผยว่าผลของความสำเร็จนี้
ส่วนสำคัญมาจากการติดต่อพนักงานบริษัทเอกชน
ที่ช่วยเหลือนำผู้ป่วยจิตเวชไปส่งรักษา

เพื่อไขข้อข้องใจว่าแผนปฏิบัติการนี้เป็นเช่นไร
นายธีรพงศ์ลักษณาวงศ์พนักงานรถพยาบาล
หนึ่งในทีมงานรวมสามคนที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจเปิดเผยว่า

เลขาส่วนตัวของการวิพากรอดีตภรรยาเสกได้ติดต่อเข้ามา
จากนั้นจึงตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านของเซ
ก โดยวางแผนบอกกับเสกว่าจะเข้าไปเอา
เงินบริจาคที่เสกเคยต้องการบริจาคให้เด็ก เมื่อเข้าไปในบ้านทำทีเป็น
แฟนเพลงก่อนแอบไปตัดสัญญาณ ไวไฟ ในบ้านที่เสกใช้ไลฟ์สด
เพราะไม่ต้องการให้คนดูเห็นเหตุการณ์ขณะเข้านำตัวเสกส่งโรงพยาบาล
เพราะอาจมีภาพที่ไม่เหมาะสมเผยแพร่ออกไปได้ และป้องกันไม่ให้รปภ.
หมู่บ้านเข้ามาช่วยเสกพร้อมใช้สายตาสำรวจดูว่ารอบตัวของเสกมีสิ่งใด
ที่สามารถใช้เป็นอาวุธได้บ้างก็พบว่ามีกีต้าและขวดวาย
จึงทำทีเข้าไปขอดูกีต้าและขวดวายพร้อมกับนำออกไปให้ห่างจากตัวของเสก
และบอกกับเสกว่าขอถ่ายรูปด้วยเพื่อจะได้เข้าไปประชิดตัว เมื่อถ่ายเสร็จเขาได้พูดกับเสกประโยคนึง
ซึ่งเสกก็ไม่คิดว่าจะได้ยินโดยที่ใช้เวลาปฏิบัติการไม่ถึง ห้า นาที พอเราถ่ายรูปเสร็จ
เราก็แสดงตัวว่าพี่ครับ ผมต้องพาพี่ไปโรงพยาบาลนะ
เขาถามว่าคุณเป็นใคร อ๋อพี่ไม่ว่าผมเป็นใครแต่พี่ผมเลยพูดเล่นว่า
พี่รู้ไหมว่าผมใจสั่งมา เท่านั้นแหละเขาก็เริ่มขัดขืนผมก็ล็อกเลย
พอเราสามคนไปชิดตัวเนี่ยล็อกแขนคนละข้างละข้างล็อกตัวเนี่ย
เขาทำอะไรเราไม่ได้ละที่ข้างบ้านบอกได้ยินเสียงใช่
อันนี้ผมไม่เถียง แน่นอน แต่พอขึ้นขับรถปุ๊บเขาคุยกับพวกเราดีเลย
ทำไมไม่พูดกับพี่ดีๆเออพี่พี่ก็มาได้โอเค เราขอให้รู้แหละพาพี่ไปโรงพยาบาล
แหละครับ ก็โอเคคือเขาก็ยอมเขาก็คุยดีกับเราตลอดทาง
หลังจากนั้นคือก็ไม่ขัดขืนเลย นายธีรพงศ์บอกด้วยว่าสำหรับกรณีของเสกโลโซนั้น
ถือว่ายังไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ที่ยาก เพราะที่ผ่านมาทีมเขาเคยถูกผู้ป่วยจิตเวชที่เข้าไปช่วยเหลือ
ต่อสู้ขัดขืนและใช้หัวโขกจนเขาคิ้วแตกเพราะญาติของผู้ป่วยไม่ได้บอกข้อมูลรายละเอียดของคนไข้ทั้งหมด
ว่าผู้ป่วยคนดังกล่าวเคยเป็นนักมวยมาก่อน พร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าคนป่วยทางจิตไม่ใช่โรคที่น่ากลัว
สิ่งที่สำคัญคือคนในครอบครัวต้องเข้าใจและต้องใส่ใจดูแลหมั่นไปพบหมอเพื่อรักษา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน